กลายเป็นคลิปไวรัลที่ชาวเน็ตบนโลกออนไลน์เนี่ยให้ความสนใจจนมียอดชม

เป็นเจ้าหน้าที่ฝั่งราชการแหละที่เห็นวิ่งนี่คือไม่ได้วิ่งออกกำลังกายนะคะ
เห็นไหมท้อมากเครียดมาก
เมื่อวิ่งไล่จับป้าวงไพ่แต่มารู้ว่าที่จริงแล้วคือแม่
แม่เล่นไพ่ตามหน้าที่ก็ต้องจับ
โอ้โหพีคมากเขาบอกว่าท้อและเครียดจริง
ทีนี้มีคนเข้ามาคอมเมนต์อ๋อเขาเองเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วย
บอกว่าระหว่างหน้าที่กับค่าน้ำนมผมควรเลือกอะไรดีครับทุกคน
และอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าปลอดภัยแล้วครับต้นมะยมหน้าบ้านเพิ่งโค้นไป
ผมรอดแล้วครับ โอ้โหชาวเน็ตนี่เข้ามาคอมเมนต์เยอะมาก
คือสร้างสตอรี่ให้เลยอะคุณ บอกว่าถ้าวิ่งไปอีกนิดเจอพ่อแล้วนะ
บางคนก็บอกพีคในพีคคือโทรขอเงินแม่แล้วแม่บอกให้มาเอาที่วงไพ่
วิ่งพร้อมแม่เอ้าบางคนบอกมีเมียด้วยนะครับเมียไปกับแม่
บางคนก็บอกว่าเอาวิ่งช้าช้านะคะแล้วมีคนบอกว่าน้องชายดูต้นทางอยู่
ไปกับสาวแม่เลยโดนจับคือไปกันใหญ่แบบแต่งเรื่องกันเลอะเทอะ
แต่ก็มีคนมาแสงความคิดเห็นเหมือนกันนะฮะบางคนบอกผมเข้าใจคุณเลย
ผมเคยไปจับเด็กแว้น อ๋อ
และหนึ่งในเด็กแว้นคือลูกของผม โอ้โฮ
แต่ว่าก็เห็นใจเขานะคงช้ำใจเหมือนกันที่ต้องจับแม่ตัวเองนะฮะ
เป็นกำลังใจให้นะคะต้องทำหน้าที่